กรณีที่คนร้ายเนี่ยนะคะไปกระหน่ำยิงชายวัยสามสิบแปดปี
จนเสียชีวิตเลยคาบ่อร้าง

ไปเจอกระสุนร่องรอยอยู่ในตัวทั้งหมดห้านัดด้วยกัน
ในขณะที่ในมือเนี่ยยังคงกำไอซ์ไว้แน่นเลย

ถูกต้องค่ะภรรยาของผู้ตายบอกว่า
เนี่ยอดีตภรรยาผู้ตายนะบอกว่าเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับ
แก๊งค้ายาเสพติดที่ทำให้สามีเขาเป็นแบบนี้นะคะ

ไปตรวจสอบเหตุคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ่อดินร้างที่เนี่ยค่ะ
อยู่ที่บ้านทำนบหมู่หกตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
ที่เกิดเหตุเนี่ยไปเจอนายสุชาติอโนไทยวัยสามสิบแปดปีนอนเสียชีวิต
ลักษณะคร่อมรถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่กลางถนน ตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยพบบาดแผลถูกยิงด้วยปืนค่ะ
ที่ไหล่ขวาสามนัดด้านหลังอีกสองนัดรวมรวมทั้งหมดในห้านัดด้วยกัน
โดยมีกระสุนหนึ่งนัดยิงตัดขั้วหัวใจเลยนะคะแต่ไม่พบปลอกกระสุนปืนหรือว่าหัวกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
นอกจากนี้ยังพบว่ามือขวาของผู้เสียชีวิตเนี่ยกำไอซ์ไว้แน่นเลยค่ะหนึ่งกรัมอยู่ในมือ
ภายในกระเป๋าสะพายเนี่ยไปเจอเงินอยู่สามสิบบาทไปเจอกล้องถ่ายรูปแล้วก็สมุดจดหมายเลขโทรศัพท์
เจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ทีนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณร้อยเมตรเนี่ยนะคะ
ไปเจอกองเลือดแล้วก็รอยเลือดหยดเป็นทางยาวมายังจุดที่นายสุชาตินอนเสียชีวิตอยู่
คาดว่าเป็นจุดที่คนร้ายลงมือยิงและผู้ตายเนี่ยพยายามขี่รถหนีนะคะ
แล้วก็ถูกไล่ยิงตามหลังจนมาล้มลงเสียชีวิตที่จุดนี้ ชาวบ้านที่กรีดยางอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
ก็ให้ปากคำกับตำรวจว่าเส้นทางนี้ค่ะเชื่อมต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภอหาดใหญ่
ก็มักจะมีกลุ่มวัยรุ่นมามั่วสุมเสพยาเสพติดตอนตีสี่ได้ยินเสียงปืนดังต่อเนื่องหลายนัด
ตอนเช้าก็มาพบว่านายสุชาติถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนน ทีนี้ไปสอบถามนางจันทรัตน์
เกียรติขวัญเป็นภรรยาของผู้ตายก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ
ก็บอกว่าหลังจากทะเลาะกับสามีเนี่ยก็แยกกันอยู่นะคะ
แยกกันได้ประมาณสักสามเดือนแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
รับว่าสามีเข้าไปผัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดจริง
ปกติสามีเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ
หากพูดไม่เข้าหูจะขึ้นเสียงแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ไม่ทราบว่าไปมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
พี่ปกติเขามีเรื่องอะไรกับใครไหมครับ
เรื่องเขาก็ไม่ค่อยมีค่ะแต่เขาฟักไว้ด้านนี้แค่นั้นเอง

กันที่ทะเลาะกันคือเรื่องยาเสพติดเนี่ยกัน เขา
มีปากเสียงกันหนักไหมครับ

แล้วอาจจะตกลงตกลงหรือว่ามีปัญหา

ไปเจ้าหน้าที่เองจะเร่งหาเบาะแสของคนร้ายนะคะ
เพื่อติดตามจับกลุ่มมาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ